คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งอาหารที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปทาน
ก็คืออาหารฮาลานนะครับพลาดไม่ได้
ร้านนี้เราไปติดตามมาแล้วเพราะว่าอร่อยระดับตำนานเลยทีเดียว

สิบปี ตำนานจริงอะ
อยู่ตรงไหนในกรุงเทพมหานครไปติดตามเลยครับ
ถ้าพูดถึงร้านอาหารฮาลานเรามีร้านที่เรียกได้ว่าเป็นร้านระดับตำนาน
ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นตำรับอาหารมุสลิมเจ้าแรกๆในเมืองไทยค่ะ
กับร้านนี้เลยร้านอาหารมุสลิม
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพถนนสีลมเขตบางรัก หรือตรงสามแยกสีลมบางรักนี่เองค่ะ
เมื่อเดินเข้ามาในร้านก็จะเจอกับบรรยากาศร้านที่มีเอกลักษณ์
ด้วยผนังสีฟ้าอ่อนๆ ให้ความรู้สึกสบายๆ เป็นกันเองแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
ส่วนเรื่องอาหารอย่างที่บอกว่าที่นี่เขาเป็นร้านระดับตำนาน
ลูกค้าที่มาทานก็มีทุกเชื้อชาติ ทั้งคนไทย คนจีน ชาวต่างชาติ
ต่างก็ติดอกติดใจในรสชาติของอาหารที่นี่ค่ะ
เปิดมาประมาณ แปดสิบ ปีนะครับ
ก็ร้านตรงนี้ตั้งอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว

อยู่ตั้งแต่สมัยยังมีรถลางผ่านถนนอยู่เลย
สูตรดั้งเดิมที่คุณตาของผมเนี่ยได้ทำไว้
และเมนูระดับตำนานเมนูแรกที่เราจะแนะนำก็คือ

เป็นข้าวหมกสูตรเด็ดสูตรดังเก่าแก่ของทางร้าน
ตั้งแต่เปิดร้านมาเลยล่ะค่ะ
ข้าวร้อนหมกกับแพะเนื้อนุ่ม
ใช้เครื่องเทศที่กลิ่นไม่แรงมาก

เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสเผ็ดหวาน แตงกวา
และแกงมะเขือรสเด็ดที่เป็นของกินคู่กัน
รสชาติเปรี้ยวนิดๆช่วยตัดความเลี่ยงได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ
เมนูเด็ดระดับตำนานเมนูที่สองก็คือ

ใช้ส่วนของซี่โครงแพะต้มกับเครื่องแกง

สีสันดูน่ากินหอมกลิ่นเครื่องเทศมากเลยล่ะค่ะ
อีกเมนูเด็ดก็คือซุปเนื้อ
เด็ดเคล็ดลับคือการเคี้ยวเนื้อจนเปื่อย
รสชาติเผ็ดจัดจ้านใส่เครื่องเทศหอมหอม
สดร้อนๆทานกับข้าวนี่ฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ

ทางร้านก็มีก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อ
ซึ่งก็จะคล้ายๆกับข้าวซอยของทางภาคเหนือค่ะ
แต่ก็จะใส่เต้าหู้กับหอมเจียว
เส้นเล็กเหนียวนุ่มกลมกล่อม
ถ้าได้ลองแล้วแล้วก็รับรองติดใจแน่นอน
หรือจะเป็นของทานเล่นเรียกน้ำย่อยก็มีนะคะ

ที่เป็นเหมือนขนมโดนัทของคนมุสลิมนั่นเองค่ะ
ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมที่ดูรายการตลอดข่าวเช้านี้นะครับ
ก็ผ่านมาทางนี้แวะทานได้นะครับ
อาหารอิสลามคนไทยทานได้ต่างชาติทานได้นะครับ
รสชาติถูกปากราคาถูกใจ
เปิดหกโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่ง
หยุดวันอาทิตย์ที่หนึ่งกับสามของเดือน
ใครที่อยากไปลิ้มลองความอร่อยของอาหารฮาล้านระดับตำนานแบบนี้
มากันได้เลยค่ะที่ร้านอาหารมุสลิม
ปากราคาถูกใจเป็นร้านอาหารฮาลาลที่น่าสนใจมาก ดีมากมีโอกาสต้องไปแวะเวียนแน่นอน